ไขปริศนานะครับ คือลุงคนนี้ไปเจอพบเป็นศพ
คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งชายชาวบุรีรำคนนี้เจอพบเป็นศพ
แล้วมีขวดยาฆ่าแมลงวางอยู่ข้างคาดว่า
ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย ญาติไม่เชื่อ โดนกรอกยา เอาเหรอ
โดนกอกยาเพราะกระโหลกก็ล้าว ตามลำตัวมีรอยช้ำ อุ้ยงั้นไม่น่าใช่ฆ่าตัว
อน้ำแข็งรู้นี่นี่นี่ครับนี่แหละญาติเขาไม่เชื่อ
ค่ะ นะครับเอาล่ะไปดูเรื่องนี้นี่คือตำบลบ้านไทร
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำครับช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมา
ย่าไปเจอศพนายชัชวานแสงประโคนอายุสี่สิบห้าปีอยู่ข้างกระท่อมติดกับคอกบัว
ห่างจากบ้านไปกิโลเดียวหนึ่งกิโลเมตรสภาพศพเลือดออกที่หัวครับ
ตัวเนี่ยมีรอยช้ำหลายจุดอย่างที่น้ำแข็งบอก
แล้วก็ไปเจอขวดยาค่าย่าหล่นอยู่ข้างตัวด้วย
แล้วกลิ่นยาค่าย่าคลุ้งไปหมดเบื้องต้นญาติเชื่อว่า
ผู้ตายน่าจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วถูกกรอกยา
จัดฉากว่าฆ่าตัวตายเพราะว่าทำไมถึงเชื่อแบบนั้น
ก็น้ำลายไม่เห็นฟูมปากถ้าคนกินยาฆ่าแมลงเข้าไป
มันต้องน้ำลายฟูมปากนะครับ
เพราะว่าเป็นปฏิกิยาของของร่างกายที่มันจะต่อต้านออกมานะครับ
เรียกร้องให้สื่อมวลชนเป็นกระบอกเสียงหาตัวคนร้ายด้วย
ไปดูในงานศพครับไปเจอหลายคนเลยในงานศพในชัชวาน

เมื่อวานนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
คุณแม่ถนอมแม่ผู้ตายเล่าบอกว่าโอ๊ยนักข่าว

ไม่เชื่อนะว่าลูกแม่ฆ่าตัวตาย
ลูกแม่คนอารมณ์ดีนะครับ
คือท่านก็บอกแบบแบบชาวบ้านแล้วก็แบบคนเป็นแม่นะ
เข้าฝันแม่นะมาบอกสิใครทำเองตายเนี่ยนะ
เพราะหมอชนสูตรศพเพราะว่ามีกระโหลกร้าวด้วย
เรียกร้องให้ตำรวจคลี่คลายคดีครับ
นางประยูนคนนี้เป็นน้าผู้ตาย
แล้วเป็นคนมาเจอศพเป็นคนแรกด้วย
เล่าบอกว่าออกไปเลี้ยงเป็ดในทุ่งนา
แล้วก็แวะมาหาหลานแต่มาเจอหลานตายแล้วนะ
ตกใจมากเลยรีบบอกญาติมาช่วยกันดูหลานตายแล้วหลานตายแล้ว
นี่ก็เชื่อเชื่อว่าเป็นการจัดฉากนี่ชี้จุดกันใหญ่เลย
นะครับแล้วน่าจะมีการกรอกยายาฆ่าแมลงนี่แหละ
หลานน่าจะถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสก่อนด้วยครับ
แต่มันใส่แต่กางเกงใน กางเกงขายาวถอดทิ้ง แล้วมีแต่กลิ่นยาแต่แต่ถ้าเป็น อันนี้มัน ไม่เชื่อเลยแหละว่ามันจะกิน
บอกชื่อ ให้คนที่ ที่ที่กระทำเราน่ะให้มันคุย

มาฟังอีกคนนึงคนนี้นอนคุยกัน

เมีย อ่านางนุชปรังประโคน นักข่าว ฟังฉันนะ อ๋อ
คนแบบนี้เหรอจะฆ่าตัวตาย สามีฉันเนี่ยไปนาทุกวัน
ไม่เคยทะเลาะกันครอบครัวมีความสุข
มีนาสามสิบไร่เลี้ยงวัวแปดตัวเป็นรายได้เสริม นะครับ
ส่วนลูกสองคนคนโตเรียนพยาบาลปีสองอะ
คนเล็กเรียนมหนึ่งนี่เหรอผัวฉันจะฆ่าตัวตาย
เธอบอกเธองงครับเธองงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ไม่เชื่อเลยยังไงก็ไม่เชื่อว่า
สามีกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายครับ